คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เนี่ยมีนักศึกษาชายชั้นปีสองคนนึง
เขาไปขอความช่วยเหลือในเรื่องทางคดี
แต่กลายเป็นว่าอ้าวไงไปไปมามาเขาว่าโดนโกง
แต่กลายเป็นเขาว่าถูกดำเนินคดี อ้าว
เหมือนกับถูกหลอกให้ไปเปิดบัญชีม้า อืม
พอมีชื่อของตัวเองไปเปิดบัญชีม้าก็ต้องถูกดำเนินคดีไงคะ

ทนายปิยนัทเลขาธิการเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
ก็เลยพาน้องบอยนามสมมุตินักศึกษาชายชั้นปีสอง
ที่บอกว่าถูกเน็ตไอดอลคนนึงโกงเงินนะคะ
แต่กลายเป็นน้องต้องตกเป็นผู้ต้องหาซะเอง
น้องบอยกับแม่ไปให้ปากคำกับตำรวจสพแสนศุกร์จังหวัดชนบุรีนะคะ
เพราะว่ามีหมายเรียกไปถึงที่บ้าน
บอยนามสมมุติอายุยี่สิบสองปีที่เป็นผู้เสียหายคนนี้

รู้จักกับเน็ตไอดอลชื่อดังขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะ

เมื่อช่วงเดือนเมษายนปีหกสี่รู้จักผ่านทางเฟซบุ๊ก
มีการทักแชทชวนให้เป็นตัวแทนไปแข่งโป๊กเกอร์เกมที่ต่างประเทศ
มีค่าสมัครและค่าสอนเล่น สองพัน บาท ครับ
ตอนแรกก็ตรวจสอบโปรไฟล์เฟซบุ๊กของคู่กรณี
ก็เห็นว่าเออเขาก็มีชื่อเสียงนะเป็นเน็ตไอดอลอยู่ในวงการมานาน
มีฐานะดี มีแบบเป็นตัวเป็นตน ไม่ได้ถูกหลอกแน่

วีดีโอคอลคุยกันด้วยนะพี่อุ๋ยเพื่อความชัวร์ว่าโดนหลอกหรือเปล่า
วีดีโอคอลคุยกันก็เห็นหน้าว่าเออใช่จริงเน็ตไอดอลจริงคนนี้แหละ
ก็เลยหลงเชื่อค่ะ แต่หลังจากสอนเล่นโป๊กเกอร์ไปได้หนึ่งวัน
เน็ตไอดอลที่ชื่อว่าในเอนามสมมุติคนนี้มาบอกว่า
เดี๋ยวจะต้องถูกดำเนินคดีนะ ต้องเสียเงินค่าเดินบัญชีเพิ่มอีก แปดพัน
ก็เลยโอนให้ พอเห็นว่าหาเงินได้ขอเพิ่มอีกหลักพันหลักหมื่น
น้องบอยนามสมมุติที่เป็นผู้เสียหายบอกว่า
จากโดนขอเงินโดนขู่ว่าจะถูกดำเนินคดี
โดนขู่เพิ่มอีกว่าครับก็ต้องให้เงินนะถ้าไม่ให้เงินเนี่ย
หมายสารมาแน่แน่ถูกดำเนินคดีแน่แน่ น้องเลยต้องไปยืมเงินเพื่อนอุ้ย
แสนเลยนะคะเพื่อจ่ายให้กับเน็ตไอดอลคนนี้
พอแม่มารู้เรื่องก็กดดันด้วยอะไรด้วย
อยากได้เงินคืนด้วยอยากจบเรื่องนี้
ก็เลยไปยืมเงินน้องบีนามสมมุติเป็นเพื่อนรุ่นน้องเป็นผู้หญิง
ทีนี้ค่ะตัวเน็ตไอดอลคนนี้ออกอุบายหลอกลวง
ให้น้องบอยกับน้องบีไปเปิดบัญชี
บอกว่างั้นไปเปิดบัญชีก็แล้วกัน
เพื่อรอรับเงินอยากได้เงินคืนใช่ไหมไปเปิดบัญชีก็แล้วกันเดี๋ยวคืนเงินให้
น้องบอยกับน้องบีก็เชื่อมารู้อีกทีก็คือ
เน็ตไอดอลคนนี้ ใช้วิธีเดียวกัน
บังคับให้น้องบีโอนเงินให้จนน้องเขาสูญเงินสิบห้าล้านกว่าบาท
น้องบีไปแจ้งความ ดำเนินคดีกับบอย
เพราะบอกว่าอ้าวก็บอยร่วมมือกับเน็ตไอดอลไม่ใช่เหรอ
โกงเงินน้องบอยเลยบอกเอางงเลยเขาเองก็เป็นผู้เสียหายเหมือนกันนะ

ไอดอลคนนี้แชทไลน์แล้วก็โทรศัพท์ข่มขู่
บอกว่ามีเส้นสายมีผู้ใหญ่หนุนหลัง
เดี๋ยวจะไปเล่นงานนะจะไปตอนไหนก็ได้
มขู่สารพัดเรียกเงินจนแม่รู้เรื่องก็พยายามหาเงินมาช่วย

พอนัดเคลียร์ปัญหาเน็ตไอดอลคนนี้

ก่อนหน้านี้แม่ถึงขั้นเครื่องโทรศัพท์ลูกทิ้ง

แต่สุดท้ายเนี่ยน้องบอยได้รับหมายสาร

บอยเลยงงเลยว่าผมเป็นผู้เสียหายเหมือนกันนะ
สุดท้ายเลยต้องออกมาขอความเป็นธรรมค่ะ
เราไม่สามารถหาได้แล้วจริงแล้วก็เราก็เลยแบบทิ้งทิ้ง การ เรียน ทิ้งการเรียนทิ้ง แม่เอา โทรศัพท์ ทิ้งเลย
ที่อยู่ไปอยู่ต่างจังหวัด

มามีเรื่องคดีนะครับเลยลงมาเพื่อแบบมาเปิด
แบบถ้าเกิดวันนั้นผมอาจจะไม่กล้าที่จะเปิดโปรงเพราะเขาบอกว่าเขามีเส้นมีแบ็ค
แต่วันนี้ในเมื่อแบบทุกคนสนใจแล้วมันเป็นที่เปิดเผยก็พร้อมครับที่จะกลับมาสู้
ก็กลัวนะครับแต่ว่า เราคงหนี ไปตลอดไม่ได้ มันมันคงเราคงหนีไปตลอดไม่ได้อะไรเงี้ยครับ มันถึงที่สุดแล้ว
เราเห็นสภาพลูกตอนคืนมันชอบมันจะโทรมาตอนคืนกลางวันมันนอน
พอประมาณสามสี่ทุ่มปุ๊บลูกชายจะไม่เป็นอันที่ว่าจะหลับจะนอนเนี่ย

เราเห็นลูกทุกข์เราก็ต้องทุกข์เราก็นอนไม่ได้
คือวันนี้รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี
และผู้กำกับการสภแสนศุกร์ได้มารับเรื่อง

คดีนี้รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีบอกว่า
คดีนี้มันก็ไม่ได้มีความซับซ้อนอะไร
เป็นลักษณะของการช่อโกงเรื่องของพนันออนไลน์ อืม
ตำรวจจะทำการสอบสวนแล้วก็เป็นไปตามขั้นตอน
ขอให้มั่นใจว่าจะให้ความยุติธรรมกับทุกฝ่าย
พอสอบปากคำเสร็จ ก็ได้แจ้งความกับเน็ตไอดอลคนนี้นะคะ
แล้วก็เป็นการแจ้งความในข้อหากันโชคทรัพย์ ช่อโกง ครับ
และถ้ามีข้อหาอื่นเพิ่มเติมก็เดี๋ยวจะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มต่อไปค่ะ